ลูกสาวแม่นะทำงานอยู่ร้านข้าวต้ม แต่แฟนเนี่ยบุกไปตบไปตีแล้วทำร้ายทำร้ายถึงขนาดนี้เลยเหรอ ค่ะ
นั่นคือในเบียร์ใน เบียร์เดินตรงไปแล้วฟื้อไปเลยไปตบครับ ไปตบ นี่ฮะไปตบทำไมทำอย่างนั้นน่ะ ค่ะ โอ้โฮ

ตบนางสาวหงเป็นแฟนของเขานั่งกินข้าวอยู่กับลูกค้าคือนางสาวหงเป็น พี อาร์

โอ้โหถูกตบแบบนี้ไม่พอนะ
ในเบียร์ลากตัวหงขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ในสภาพที่ขาของหงเนี่ยลากครูดไปกับพื้นถนน
ไกลหนึ่งกิโลเมตรได้ ประมาณนะครับจนถึงหน้าบ้านของผู้ชายแล้วในเบียร์ก็ปล่อยแฟนสาวทิ้งไว้หน้าบ้านกระทั่งพลเมืองดีมาเห็นแจ้งตำรวจกับกู้ภัย นางกิ่งการอายุห้าสิบหกแม่ของหงครับ โอ้โหเปิดใจกับทีมข่าวบอกหงเป็นลูกสาวคนโตทำงานเป็น พี อาร์ น่ะนะ ทำงานเลี้ยโอ้ยงครอบครัว ส่ง น้อง เรียนนะครับลูกสาวเพิ่งคบกับในเบียร์ในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาเนี่ย ในเบียร์นี่ไม่มีงานทำนะที่คุณ แม่เล่านะผม ไม่ได้ว่าเล่า ลูกสาวอยู่กับเรา ค่ะ ตอนนี้ คุณแม่จะช็อกค่ะ ลูกไม่เห็นภาพค่ะ
แล้วชอบตบตีทำร้าย ลูกสาวแม่ว่าอีก แม่ ขอร้องให้ลูกเลิกแต่พอลูกโดนง้อก็ ใจอ่อน ทุกที กระทั่งวันเกิดเหตุครับตีสี่ได้ ได้ โอ้โหได้รับโทรศัพท์จากโรงพยาบาลบอกลูกสาวโดนทำร้ายได้รับบาดเจ็บสาหัสเลยนะก็รีบไปโรงพยาบาลก็เห็นสภาพลูกปั๊บหัวอกคนเป็นแม่น่ะ นะคลูกสาวอยู่บ้าน ค่ะบางครั้งก็จะไปนอนบ้านแฟนอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าไปถ้า ไปนอนบ้านแฟนก็จะโดนประจำ โอ้โฮ โอ้ดู แผล รับโอ้โหเลือดเต็มตัวเลือดกบปาก

ให้ได้รับอันตรายสาหัสแล้วก็ส่งสารฝากขังตั้งแต่วันที่ก่อเหตุนะครับ ในเวลาต่อมาเนี่ยศาลท่านอนุญาตให้ประกันตัวนะครับคุณผู้ชมครับ